คุณผู้ชมคะพาไปดูปัญหาของชาวปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนอยากจะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีช่วยหน่อยนะคะ
เพราะว่าโฉนดที่ดินที่มีอยู่ตอนนี้ที่ดินมันไม่เหลือแล้ว
มันกลายเป็นทะเลไปหมดแล้วเพราะว่าปัญหาคลื่นกัดซ้อค่ะ
จากปัญหาคลื่นยักษ์พัดถล่มกัดเซาะตลอดแนวชายฝั่งถนนเลียบอ่าวไทยทางหลวง
ช่วงอำเภอปากพนัง ช่วงอำเภอปากพนังถึงอำเภอหัวไทรของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปัญหามันหนักมาก
ชาวบ้านเขาบอกว่าโฉนดที่ดินที่ถืออยู่ตอนนี้
ที่ดินมันไม่มีแล้วค่ะมันกลายเป็นทะเล
ก็เลยต้องเสียสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินตามเอกสารสิทธิ์ของตัวเอง

ล่าสุดที่บริเวณปากน้ำท่าพญาอำเภอปากพนัง
นายอำเภอปากพนังเจ้าหน้าที่ถี่ดินกรมเจ้าท่า
ตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ลงสำรวจพื้นที่นะคะ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเขาก็เลยทำแบบนี้ค่ะไปปักหมุด

ตามเอกสารสิทธิ์ที่ตัวเองครอบครองอยู่นะคะ
เจ้าของโฉนดก็ช่วยกันหามเสาหลักหมุด
โฉนดทะเลคอนกรีตความสูง สี่ เมตร น้ำหนักเสาละเกือบร้อยกิโลกรัม
ช่วยกันแบกเลยไปริมชายหาดเลยค่ะ
แล้วก็นำถังพลาสติกสี่ใบทำเป็นทุ่น
วางเสาหลักหมุดจากนั้นใช้เรือหางยาวพลาสติกขนาบข้าง
ข้างละลำลากเสาหลักหมุดโฉนดทะเลออกไปกลางทะเล

คือที่ดินของเขาน้ำทะเลมันกัดซ้อมาหมดแล้ว
ที่ดินมันไม่ใช่ที่ดินแล้วมันกลายเป็นทะเลแบบนี้
เขาก็เลยอยากจะไปปักหมุดปักหมุดกันในทะเลเลย
คืออย่างน้อย พื้นก็ยังมีดินอยู่ใต้น้ำ เนี่ย
เขาก็นั่งเรือกันไปแบบนี้ค่ะเพื่อไปปักหมุด
จะได้รู้ว่าจริงแล้วเอกสารสิทธิ์ที่เขาครอบครองอยู่เนี่ย

พอไปถึงแนวจุดเขตที่ดินตามโฉนดเดิมเนี่ยนะคะ
มันยากคุณผู้ชมเพราะเนี่ยค่ะกลางทะเลคลื่นลมก็แรงนะคะ

คลื่นลมลดลงมากกว่านี้เดี๋ยวไปปักหมุดกันใหม่

ยังเพราะคุณที่ดินมันก็ไม่ใช่ถูกมั้งนะ
ถูกแล้วก็เท่าที่ดูถ้าต้องลอยเรือออกไปไกล

จากปัญหานี้คุณผู้ชมศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทวงคืนโฉนดทะเล
รวบรวมเอกสารโฉนดทะเลได้แล้วกว่าห้าร้อยไร่
จากที่เสียหายกว่า สองพัน ไร่
จะไปขอความช่วยเหลือจากพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ผ่านทางรองนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางตรวจเยี่ยมพื้นที่อำเภอปากพนัง
ในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะคะ

เพราะว่าที่ดินมันไม่ใช่ที่ดินแล้ว
ทะเลเราจะไปครอบครองได้ยังไงอะ แต่ก็ไม่
แต่ถือว่าเราเป็นผู้เสียทรัพย์ไหมแบบนี้

บางขุนเทียนอะไรต่างที่มันไม่เหลือที่ดินแล้ว
มันเหลือเป็นน้ำเป็นทะเลไปแล้วอย่างนี้

เพราะจากเดิมมีที่ริมทะเลก็นึกว่าฉันรวยแล้ว